หลายคนก็เดินทางกลับในวันนี้นะครับ
หลังจากไปเที่ยวก็เอาเหตุการณ์อุบัติเหตุมาให้ติดตามกันนะครับ

วันนี้เป็นรถพ่วงนะฮะโอ้โหเห็นภาพน่ากลัวมากนะ
ลากรถมอเตอร์ไซค์มาเลยหลังจากนั้นเสียหลักเข้าข้างทาง
ก็ไปกวาดรถที่จอดอยู่ข้างทางด้วยนะครับ
และเหตุการณ์นี้ปรากฏว่ามีผู้เสียชีวิตหนึ่งคนนะครับ

ประเมินด้วยสายตาเนี่ยอาจจะไม่รู้ว่าทั้งหมดแล้วเนี่ย

อันนี้คือเฉพาะที่กล้องจับภาพได้ครับที่กล้องใช่

ที่อยู่ข้างใต้ท้องรถแล้วก็มีรถนะฮะที่จอดอยู่ริมทางเนี่ยนะครับ

คันที่ว่านี้รถเก๋งสามกระบะสองมีมอเตอร์ไซค์อีกสองคันนะครับ
ถูกชนได้รับความเสียหายครับ

ใต้ท้องรถพ่วงนะฮะมีมอเตอร์ไซค์พังยับเยินครับ
เจ้าของรถนั้นบาดเจ็บถูกส่งโรงพยาบาลแล้วปรากฏว่าเสียชีวิตในเวลาต่อมา

ยืนรอมอบตัวกับทางตำรวจครับ
เบื้องต้นสันนิษฐานเอาไว้ว่าคนขับอาจจะหลับในนี่นะฮะ
คุณผู้ชมครับจากนครปฐมผมบอกเอาไว้มีอีกที่หนึ่งฮะที่ระยองครับ
อันนี้มอเตอร์ไซค์ขี่มาดีครับรถตู้พยายามจะกลับรถแล้วปรากฏว่าชนอย่างจัง

เนี่ยครับทางมอเตอร์ไซค์ก็พยายามจะขี่เบี่ยงไปเนี่ยนะครับ
แต่ปรากฏว่าไม่ทันนะฮะชนกันอย่างจังนะครับ

คนขี่รถมอเตอร์ไซค์ได้รับบาดเจ็บนะครับ
รถตู้ก็เสียหลักนะครับ
ปีนขอบทางที่เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอปลวกแดงที่จังหวัดระยองนะครับ
ทางกู้ภัยนั้นช่วยเหลือคนขี่มอเตอร์ไซค์อายุสิบแปดนะครับ

มีการประถมพยาบาลเบื้องต้นครับแล้วก็
นำตัวส่งโรงพยาบาลใกล้เคียงนะครับ
สำหรับรายนี้ได้รับบาดเจ็บนะครับ

มาให้ได้ดูกันนะครับ

ก็ระมัดระวังค่ะเป็นอุทาหรณ์
เพราะว่าอย่างที่เห็นค่ะบางทีอุบัติเหตุเราระวังแล้วนะ
แต่เพื่อนร่วมทางเนี่ยอาจจะเป็นอีกสาเหตุหนึ่ง
ที่ทำให้เกิดความบาดเจ็บ
การบาดเจ็บหรือการสูญเสียเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันนะคะ